โอ้โหพอเห็นพวกเราสามคนฮาคัก

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปทานของอร่อยสูตรดั้งเดิม
หากินยากอย่างไส้อัวข้าวแป้งครับ

ไส้อัวข้าวแป้งก็ถือว่าเป็นของโบราณหาทานยาก
เจ้าเดียวในจังหวัดเชียงใหม่
สูตรนี้เป็นสูตรของป้าแดงนะครับ
หรือว่านางสิริกุลใจตำบุญเรือง
อยู่บ้านเลขที่สองถนนวัวลาย
ซอยสองตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

ป้าแกเนี่ยทำมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
สูตรโบราณของจริงใช้การย่างแบบสดนี่แหละ
นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบมากเลยนะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพ
เหมากลับบ้านเป็นประจำ
เป็นของฝากของขึ้นชื่อเลยทีเดียว

ป้าแดงเขาจะใช้แป้งข้าวเจ้าเนี่ย
เป็นส่วนผสมกับหมูและเครื่องสมุนไพร
เพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม

เพื่อความนิ่มความหอมความหวาน ถูกต้องครับน้องใบตอง ฉ่ำใช่ไหม
วิธีก็คือการทำด้วยมือที่ใช้ของสด

ทำแบบนี้จะทำให้ไส้อัวข้าวแป้งนั้นกรอบนอกนุ่มใน
ถึงแม้ว่าจะย่างจนแห้งอย่างที่ผมบอก
ตัวเนื้อข้าวด้านในก็ยังทำให้อ่อนนุ่ม
แล้วก็ต่างจากไส้อัวหมูทั่วไปเวลาทานที่มันจะแข็งนะ
แต่ของป้าแกเนี่ยเป็นหมูที่มันแบบว่ามีมันนิด
เพราะฉะนั้นมันจะมีความนิ่มความละมุนของมันอยู่
ส่วนวิธีการทานไส้อัวธรรมดาเนี่ย
จะทานกับข้าวสวยหรือว่าทานเล่นกันไป
มีผักแก้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ส่วนไส้อัวข้าวแป้งจะทานกับผักสดนี่แหละ

รวมไปถึงพริกขี้หนูก็จะดีมาก

ซึ่งวิธีการทำนะครับสูตรเด็ดเคล็ดลับเนี่ยจริง
แหมถ้าอยากจะรู้ก็ต้องไปฟังจากคุณป้าเขา
บอกหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหมครับป้าแดงครับ จ้า

นี่เคยไปลงในหนังสือก็ลงนะคะ
แสดงวิธีทำก็คงลงไปแล้ว
หลายฉบับเลยนะหนังสือ

เขาก็มาถามว่าเขาไปลองทำแล้วมันไม่ได้ แล้วก็บอกสูตรเขาไปใหม่เขาก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ว่ามันเป็นอะไร โอ้โห

ป้าแดงเคยบอกเขาไปแล้ว
แต่ทีนี้พอเขาไปทำตามก็ทำไม่ได้

คือต้องมีการแบบเรียนรู้วิธีการทำด้วย
ไม่ใช่ว่าได้แต่สูตรไปแล้วจะทำอร่อยทุกคนไง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำให้เสียเวลาไปซื้อหากันเลยดีกว่านะครับ
พิสูจน์ความอร่อยกันได้ที่ร้านเลย
แต่ก่อนจะไปก็โทรไปสอบถามหน่อยก็ดีนะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าหมูเขาจะเริ่มย่างในช่วงสิบนาฬิกา
ไปจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็คือประมาณสักห้าโมงเย็น

หรือว่าจะโทรไปลองถามดูว่าเอ๊ะ